คุณผู้ชมฮะมีเหตุเหตุการณ์นี้นะครับ
เขาเรียกว่างงกันทั้งสถานีรถไฟกุยบุรีที่จังหวัดประจวบคิริขัน
เพราะมันมีผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งอยู่กับพื้นที่สถานีรถไฟ
แล้วก็โอดครวนอยู่นะครับโอดครวนนะฮะ
บอกว่าถูกถีบตกจากรถไฟ
ฮะ ดูไหมหรือว่ายังไงนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูข่าวนี้แต่ตอนนี้ดูอีกเรื่องหนึ่งก่อนดีไหมคะเรื่องเกี่ยวกับ

รถกระบะเนี่ยนะคะเขาบรรทุกลำไยมาแบบเต็มคันรถเลยคุณผู้ชม
ปรากฏว่าฝนมันตกแล้วถนนลื่น

มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหเห็นไหม
รถเนี่ยไปพุ่งชนเสาไฟแรงสูงอย่างจังจนรถยุบเลยอะค่ะ
แต่ว่าคนขับเนี่ยหลายคนเห็นสภาพนี้แล้วอยากรู้คนขับเป็นอะไรหรือเปล่า

ตำรวจสพบ้านนาเนี่ยเขาได้รับแจ้ง
บอกว่ามีรถกระบะมาชนเสาไฟฟ้าอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

แล้วก็ชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย
แล้วกระจกหน้าโอ้โหดูสิคะมันแตกหมดเลย
รถยุบไปครึ่งคันมันพังยับเยินแบบนี้
แล้วลำไยเนี่ยเกลือนกระจายเต็มถนนไปหมด
มิเตอร์ไฟฟ้าถังขยะก็ได้รับความเสียหายหมดนะคะ
ทีนี้คนที่ขับรถเนี่ยคือนายสุวัฒนวรัฐอายุสามสิบปี
เป็นชาวจันทบุรีเขาขับมาเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็เล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยนะขับรถบรรทุกลำไยสามตันกว่ามาจากจันทบุรี แล้วครับ
จะไปส่งที่ลำพูนพอมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยฝนมันตกลงมาถนนก็ลื่นสิคะแล้วรถเนี่ยวิ่งมาในเลนซ้ายลื่นไปเลนขวา
เขาพยายามที่จะประคองรถเข้าเลนซ้ายแต่มันไม่ไหว
ทีนี้รถก็เลยเสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟ
โชคดีที่ตัวคนขับเนี่ยนะไม่ได้เป็นอะไร
คำถามก็คือเอ๊ะรอดมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าห้อยพระอะไรหรือเปล่า
คนขับเขาก็บอกว่าอ๋อผมเชื่อเลย
ว่าเป็นบารมีพระยอดทงของอาจารย์มณัฐวัดทุ่งจันดำที่จันทบุรี
ตั้งอยู่หน้ารถนี่แหละทำให้ผมเนี่ยแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัย
ทีนี้ ผู้ช่วยผู้จัดการร้านสะดวกซื้อเนี่ย

กำลังนั่งนับเงินอยู่ที่เคาน์เตอร์
เสียงมันดังตู้มตอนนั้นเธอตกใจคิดว่าเอ๊ะหม้อแปลงระเบิดหรือเปล่า
ควันขโมงเลย ปรากฏว่าลำไยอะคุณผู้ชมคิดดูสิ
มันกระจายแล้วกระเด็นมาถึงที่หน้ากระจกร้าน
ทีนี้พอผู้จัดการร้านผู้ช่วยผู้จัดการร้านตั้งสติได้
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจคิดว่าถ้าเกิดว่ามันชนหนักชนแรงขนาดนี้นะ
คนขับไม่น่ารอดแต่ไม่น่าเชื่อคนขับไม่เป็นอะไรเลย
เอาฟังคุณสุดารัฐผู้ช่วยผู้จัดการร้านสะดวกซื้อหน่อยค่ะ
แล้วเสียงมันตุ้ม เสียงมันตุ้มโดยที่แรกหนูนึกว่าหม้อไฟมันระเบิดเพราะว่าฝนมันฝนมันเพิ่งตก
ก็หันไปดูควันขโมงเลย แล้วอีกทีพอ
ไปดูลำไยสาดมาเนี่ยหน้าเซเว่น
แบบคือมันกระแทกกระจกไงเหมือนใครสาดน้ำอย่างนั้นอะ
ก็เลยวิ่งออกจากซอยเพราะว่าพอช่วงหันมาดูลำไยประสาทมา
ควันมันเริ่มจางแล้วคือเห็นรถก็เลยวิ่งออกไปนู่น
ตัวมันจะชนพุ่งชนลงนี่แต่ว่ามันติดเสา

เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านนาก็เอารถมาฉีดน้ำ
แล้วก็ทำความสะอาดบนถนนส่วนกู้ภัยพนักงานร้านสะดวกซื้อ

เก็บลำไยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันอยู่เกลือนถนนเลย
รถจะได้สัญจรผ่านไปผ่านมาได้
จะได้ไม่ถลายไม่ลื่นแล้วเกิดอุบัติเหตุดูสิ
เอาที่ตักขยะเอาไม้กวาดช่วยกันตักลำไยโกยลำไย

เกลือเลยนะ ใช่ค่ะส่วนคนขับรถกระบะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ